ก็แพ้คาบ้านให้กับซานเฟชเช่ฮิโรชิมาครับ

สำหรับบุรีรำต้องชนะเท่านั้นใช่ไหมครับ

อีกสองเกมที่เหลือนั้นก็ต้องเก็บหกคะแนนเต็ม

ชุดขาวครับซานเฟชเช่ทีมเยือนนะครับ
เปิดขึ้นมาก่อนแล้วก็มีโอกาสนะครับ
ลุ้นจาก โคอิชิมิสึนะครับ
เปิดให้กับทางฮิสโตซาโตยิงหลุดกรอบออกไป
จากนั้นสกัดมานะครับมีโอกาสของบุรีรัมย์บ้างครับ
ได้ลุ้น สุชาวแปะคืนให้กับจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับ

ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในจังหวะที่บุกเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย
แล้วก็จ่ายนะครับลูกนี้หลุดเข้ามาโอกาสของทางซานเฟชเช่นำหนึ่งศูนย์ครับ

ซาโตะนั้นจ่ายให้กับทาคุมิยิงสวนตัวศิวรักษ์เข้าไปครับ
ตรงนี้ต้องชมนะครับจ่ายทะลุช่องมานี่
หลุดเลยนะครับ แล้วยิงตรงนี้สวนตัวทางด้านศิวรักษ์เข้าไป
แต่ดันไปยิงตรงตัวผู้สาประตู
เนี่ยครับ หันมาอีกทีโอ้โห

ก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งที่จะตีเสมอได้
แต่พอไม่ได้โมเมนตัมก็กลับมาเป็นของทีม

โอ้โหดันขึ้นสูงมาแล้วก็พลาดครับ

โคซี่ ชิบาซากิตัวสำรองครับ
ยิงให้กับซานเฟชเช่บุกชนะ สองศูนย์ ครับ
ทำให้บุรีรำนั้นยังไม่มีแต้มตกรอบแบ่งกลุ่มแน่นอนแล้วครับ

หลังจบเกมนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบอกนะครับว่า
เป้าหมายสองเกมที่เหลือนั้นจะต้องมีแต้มให้ได้ครับ
สำหรับแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็แน่นอนครับโอกาส
ตกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ก็คือว่า ในสองมัดที่เหลืออยู่
ผมจะต้องมีแต้มให้ได้ เพื่อศักดิ์ศรีของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
และ เพื่อศักดิ์ศรีของเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลทุกคน

อันดับสองเป็นซาตรงลู่เหนิงสี่นัดเจ็ดคะแนนครับ
แล้วก็ยิงประตูยังไม่ได้นะครับโดนยิงไปถึงสิบสี่ประตูครับ